คุณผู้ชมไอ้การอยู่ร่วมกันไม่ได้เนี่ยมันมาโดยที่บางครั้ง
แขกที่ไม่ได้รับเชิญมันมาไง แล้วทีเนี้ยอยู่ด้วยกันไม่ได้จริงๆ อ้าว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปเจอกับเจ้าของบ้านที่เขาใจถึง
ดูสิว่าเอ๊ะมาครั้งนี้แล้วจะเป็นยังไงครับ
ป้าอย่าไปยุ่งกับมัน ป้า
ป้าเดี๋ยวมันกระโดด นั่นแหละ ไป ก็ลุกเอง

อย่าไปยุ่งกับมัน ไม่ได้ป้าต้องยุ่ง อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
สิงสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ฉันใดก็เหมือนกับมนุษย์และตุ๊กแก่
ใช่อยู่ร่วมกันไม่ได้

ตัวเองพยายามแล้วนะเอา เขาเรียกว่าอะไรเดีย
เหมือนสวิงเหมือนเหมือน
ไอ้ที่สอยมะม่วงเหรอไม่รู้อะ ไม่ใช่ที่

อะไรสักอย่าง ตะก้อเหรอ
ดิฉันก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรเหมือนกัน
แถวบ้านผมอย่างเงี้ยเอาไว้สอย มะม่วงได้ เหมือนกันนะ เอาไว้ สอยมะม่วงเหรอ?
ก็คือจะเอาไปจับเจ้าตุ๊กแก่
ตัวมันเริ่มเทิมเลยครับดูสิเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมคิดผมก็คิด

สรุปแล้ว เออ ไปดูฉากสุดท้ายของเรื่องนี้ครับ ป้าจะเอาไปทิ้งเอาไปปล่อยเหรอ บอกไรให้มันไปอะ ป้าป้าอย่าป้ามันไปไหนไม่ได้หรอกป้าอย่าไปยุ่งกับมัน ให้มันนอนไปเถอะ ป้าอย่าไปยุ่งกับมัน เฮ้ยผมบอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่งกับมัน
แล้วเธอก็เดินจากไป

สุดท้ายหายตัวไปได้ครับ

หาย ไปแล้วเหรอสุดท้ายตุ๊กแกเนี่ยหายไป
ทิ้งความหนักอกหนักใจเอาไว้ให้กับเจ้าของบ้าน

แต่ป้าแกก็ใจถึงนะเห็นไหมล่ะ

ไม่ค่อยกลัวตุ๊กกงตุ๊กแก่หรือว่าสัตว์อะไรแบบนี้เท่าไหร่
อาจจะว่าอาจจะคุกคลีกับสัตว์บ้าง
แต่เด็กรุ่นใหม่อย่างนี้เจอทีก็ตกใจอะ
เออให้ดิฉันอยู่ร่วมกับตุ๊กแกอย่างนี้เหรอ?
แล้วดูสิฟังเสียงในคลิปไม่ฟังอะไรเลย
บอกอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งกับมัน
ยายก็ไม่ฟังไม่สน จะจะตักมันขึ้นมาแหละ